ทีนี้พูดถึงเรื่องของการควบคุมพื้นที่นะ
อย่างในสมุทรสาครเองค่ะพอเป็นจุดไข่แดงของการระบาดเนี่ย
แน่นอนร้านรวงต่างๆร้านอาหารต่างๆเขาก็ไม่ให้มาให้ไม่ให้คนเนี่ยมานั่งกินที่ร้านครับ
ต้องซื้อกลับบ้านทีนี้มีโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะของคุณหมอ
อ่านแล้วก็ถอนหายใจเลยเหมือนกันนะคะ

คุณหมอบอกว่าโอ้โหช่วงนี้เนี่ยใครที่อยู่สมุทรสาครต้องทำใจนิดนึง
แล้วใครที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็ต้องทำใจนิดนึง
นี่ค่ะเป็นโพสต์ที่คุณหมอโพสต์ไว้ก็เล่าเรื่องเล่าเนื้อหาให้ฟังนะ
ว่าวันนั้นคุณหมอเสร็จจากงานที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็ขับรถออกไปไปหาของกิน
หมอบอกแบบนี้นะคะแล้วปรากฏว่ายังใส่ชุดกาวอยู่เลยคุณผู้ชม
แล้วทีนี้ พอไปถึงเนี่ย หมอบอกว่า ไปที่โลตัสบ้านแพ้ว
เจ้าหน้าที่ก็ให้เซ็นชื่อแล้วก็ให้จดเบอร์โทร
แล้วก็ถามคุณหมอด้วยน้ำเสียงแข็งว่าทำงานที่โรงพยาบาลเหรอคะ
แผนกอะไรหมอก็บอกว่าแผนกเด็กมีอะไรเหรอน้อง
แล้วเหมือนกับพนักงานบอกว่าถ้าทำแผนกนั้นจะไม่ให้เข้าค่ะ
นี่แผนกนั้นเนี่ยคือคงหมายถึงแผนกที่เกี่ยวข้องกับโควิดล่ะค่ะ
แล้วหมอบอกว่างงมากไม่เคยเจอ
ถามหน่อยว่ามีใครอยากสัมผัสคนไข้โควิดไหม
ถามว่าถ้าเกิดว่าวันนี้น้องหมายถึงน้องพนักงาน
เป็นโควิดแล้วไปโรงพยาบาลจะมีใครปฏิเสธการรักษาน้องไหม
คำตอบคือไม่มีหรอกทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่าจัญญบัน
แล้วหมอก็โพสต์เหมือนเป็นการระบายนะ
บอกว่าต้องรักษาคนไข้กลุ่มเสี่ยงรักษาคนไข้วรรณโรคคนไข้ติดเชื้อ
พวกเราเองก็ต้องมากินยาป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อเราไม่เคยบ่น
เพราะว่ารู้ว่ามันเป็นงานของเรา
แล้วหมอก็บอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็คือคนเหมือนกัน
เขามีวิธีการป้องกันตัวเองอาจจะดีกว่าประชาชนทั่วไปด้วยซ้ำ
เพราะว่าทุกคนก็มีครอบครัวมีคนที่ต้องดูแล
คุณหมอโพสต์บอกว่ารู้สึกเฟลล์มากนะคะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดว่าไม่ให้บุคลากรทางการแพทย์เข้าร้าน
แล้ว นอกจากนั้นนะนะในโพสต์นี้คุณหมอเขา โพสต์รูปภาพรูปหนึ่งเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม ครับ
เป็นหน้าห้อง แล้วก็มีข้าวของคือเป็นของกินเป็นอาหารเป็นน้ำเนี่ยอยู่
ซึ่งหมอเขาบอกว่านี่คือรูปของน้องหมอคนนึงที่ต้องกักตัว
เนื่องจากผู้ป่วยปกปิดประวัติตัวเอง
คือต้องมีการแบบไปส่งน้ำส่งอาหารกันหน้าห้องเลยค่ะ